คลิปหนึ่งแชร์กันในโลกโซเชียลหลายท่านเห็นแล้วก็ไม่สบายใจ
ไปนั่งสอนลูกศิษย์ลูกศิษย์เขาเป็นผู้บกพร่องทางการได้ยินแล้วก็การพูด
นั่งสอนลักษณะคือไม่พอใจบอกว่าโอ้โหกินบนเรือนขี้รถบนหลังคา
คือทักเฟซบุ๊กไปจีบลูกสาวเขาก็เลยนั่งสั่งสอนอัดคลิปแต่ว่าสอนไปตบไปแบบนี้ฮะ
นี่คือเรื่องลูกสาวกู นี่คือเรื่องงาน เข้าใจไหม ครับขอโทษ เข้าใจครับ เลี้ยงเปลืองข้าวสุกกูให้มึงครั้งเดียวนะ แล้วมึงถ้าทำอีกมึงตาย
ตบ แรง มาก ต้องขออนุญาตตัดต่อภาพไม่อยากให้เห็นภาพนั้นเลยแล้วตบไปหลายที โอ้โ ฮ ครับ เออ
โอ้โหตบแบบสุดแรงเหมือนกันนะฮะนี่ฮะเป็นครูสอนสตันแมนครับ
คือเขานัดลูกศิษย์ชื่อว่าในกริจแล้วในกริจเป็นผู้บกพร่องทางการได้ยินแล้วก็การพูดจา
เหตุการณ์นี้เขามีการนั่งคุยกันแล้วก็มีคลิปออกมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมีนาคม
ตั้งกล้องอัดสั่งสอนลักษณะกินบนเรือนขี้รถบนหลังคามาให้ข้าวกินไหมให้งานใช่ไหม
แล้วรู้ไหมนะลูกสาวทักไปจีบทางเฟซบุ๊กได้ยังไงนะให้ขอโทษแต่ว่าสอนไปแล้วก็ตบหน้าแรงมากเลย
ฐานไปจีบลูกสาวคือห่วงมากนะครั้งสองครั้งแรกในเรื่องลูกสาวครั้งที่สามบอกว่าเรื่องบุญคุณที่ให้งาน
กลายเป็นว่าตบไปสามที นะฮะคลิปนี้ถูกโพสต์ไปสักพักหนึ่งก็ลบไป อืม
แต่ว่าแน่นอนนะฮะมันมีการแชร์ออกไปเยอะแล้วเห็นพฤติกรรมทุกอย่าง
ในการใช้ความรุนแรงกับลูกศิษย์ของตัวเองนะครับมีหนึ่งคนออกมาพูดให้ฟัง
กับเรื่องนี้ นายชาญเศรษฐ์วิเศษชัยหิมรันเป็นนักแสดงซึ่งเป็นอดีต
ผู้ร่วมงานกับคุณครูคนนี้ออกมาบอกว่าจริงเคยร่วมงานกับคุณครู
คลิปเนี่ยห้าหกปีก่อนคุณครูคนนี้ปกติเป็นคนใจร้อนมากมาก
ก้าวร้าวไม่มีความเป็นผู้นำและชอบทำร้ายร่างกายคนที่ทำงานด้วยกัน
นะฮะเขาเองก็เคยมีคดีฟ้องร้องกันเรื่องที่คุณครูคนนี้ไม่ยอมจ่ายค่าตัว
นะฮะเรื่องของการที่ไปร่วมเป็นสตันแมนถ่ายภาพยนตร์ด้วยกันแล้วตอนนี้ยังอยู่ใน
ชั้นศาลอยู่เลยนะฮะแล้วก็อ้างว่ามีการโทรขู่จะอุ้มท้าทายจะทำร้ายร่างกาย
อะไรอย่างเงี้นะฮะคุณผู้ชมนะฮะคือในคลิปเขาเห็นแล้วเขาบอกว่า
มันแรงเกินไปไม่เหมาะสมกับการที่ใช้คำว่าตัวเองเป็นครูเลย
น่าจะแค่ตักเตือนก็พอเพราะว่าเขาแค่ทักเฟซบุ๊คไปจีบ
ยังไม่ได้มีการทำอะไรนะฮะไปฟังเสียงคุณชาญเศษหน่อยครับ
เป็นคนใจร้อน ก้าวร้าว ไม่มีความเป็นผู้นำแล้วก็ ชอบทำร้ายร่างกาย
แม้ทั้งคนที่ทำงานกับเขาเองก็เกือบจะโดนนะ ถ้าไม่หลบถ้าหลบไม่ทัน
ก็โดนเหมือนกับคนน้องชื่อกริจนี่แหละ ผมคาดว่าน่าจะมีหลาย ๆ คน
ที่ดูแบบเหมือนยิ้มเหมือนกัน ทั้งคำพูดและการกระทำ
มีหมดครับคนนี้มีทุกรูปแบบด้วยความที่เป็นบุคคลที่อ้างถึงว่าตัวเองเป็นคนให้
ข้าวเขากินให้งานเขาทำให้ที่อยู่เขาได้ใช้สถานที่ในการฝึกฝนงานหรือเพื่อเพิ่มงานเนี่ย
การกระทำเหล่านี้ผมมองว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงมาก ใช้คำว่าเป็นครูไม่เหมาะสมแน่ๆ
คือตอนนี้หลายคนเป็นห่วงทั้งสุขภาพร่างกายและจิตใจของคุณกริจนะฮะ
มีความผิดปกติหลายอย่างด้วยไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องฟังความสองด้าน
ถ้าเกิดว่าคุณครูท่านนั้นในคลิปอยากชี้แจงอะไรก็ติดต่อมาได้เราก็เปิดโอกาสให้ชี้แจงนะครับ ครับ อืม